ชัดข่าวเที่ยงช่วงนี้นะคะมาดูการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกระแสตุ๊กตาลูกเทพกันนะคะ
ซึ่งรายล่าสุดค่ะเป็นหลวงปู่พุทธอิสระออกมาบอกว่า
เรื่องกระแสตุ๊กตาลูกเทพที่มีอยู่ในสังคมตอนนี้เป็นความวิปริตของสังคมนะคะ
รวมทั้งบอกด้วยว่ามนุษย์ต้องไม่ไปนั่งกราบไหว้ตุ๊กตาค่ะ
หลวงปู่พุทธอิสระเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมได้ออกมากล่าวถึงกระแสนิยมตุ๊กตาลูกเทพว่า
อย่างแรกคือสิทธิมนุษยชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำ
แต่หากมองโดยรวมแล้วต้องบอกว่าเป็นความวิปริตทางสังคมอย่างชัดเจนในการแสวงหาที่พึ่ง
เพราะว่าที่ผ่านมานะคะสังคมไทยค่ะที่พึ่งทางจิตวิญญาณ แต่คงเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดเป็นช่วงๆเหมือนเช่นกระแสจตุคามรามเทพค่ะ
ตัวเองเนี่ยถามว่ามีศีลกี่ข้อ มีสมาธิบ้างหรือไม่ และมีปัญญารุ่งเรืองเจริญไหม
ตัวเองมันผิดทั้งหลักธรรมผิดทั้งหลักวินัยผิดทั้งหลัก สำนึกของความเป็นมนุษย์ที่เราเป็นผู้มีอัตภาพที่สูงสุดแล้ว
ทำไมเราต้องไปนั่งกราบอะไรที่มัน มันเป็นของเด็กเล่นน่ะ
ทั้งนี้หลวงปู่พุทธอิสระนะคะยังได้ฝากเตือนถึงผู้ที่แสดงตัวว่ามีคาถาอาคมว่าให้เลิกหลอกลวงชาวบ้านได้แล้ว
เพราะการเป็นมนุษย์ไม่ต้องไปนั่งกราบไหว้ตุ๊กตา และอยากให้คสช.ใช้อำนาจมาตรวจสอบ
เพราะนี่คือการมอมเมาประชาชนถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายค่ะ